ต้องบอกว่าใครที่ชอบสายธรรมชาติ
อาจจะชอบดูแลตัวเองด้วยวิธีทางธรรมชาติ
อย่างพวกสมุนไพรอะไรต่างแบบนี้
เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะเขามีการอบไอน้ำแบบสมุนไพร

เพื่อทำให้เลือดลมมันไหลเวียนดี
คล้ายกับการอยู่ไฟให้แบบเลือดลมมันสูบฉีด

เอาไปดูกันว่าการอบไอน้ำสมุนไพรสุดโบราณนั้นจะหน้าตาแบบไหน

คุณชนะเคยไป
คุณไปไปไหนคะคุณชนะ

เหล้าไก่ไปดูไก่ชนวันนั้นน่ะ
วันนั้นไปดูไก่ชนก็เลยเข้าไปในร้าว
โอ๊ยละลานตามากเลย

แต่ว่าที่เราให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะ
เราพาคุณผู้ชมไปที่นี่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นกัน

เราพาไปพบกับกลุ่มสมุนไพรขันติธรรมบ้านกุดว่า
เขาเปิดบริการอบไอน้ำสมุนไพรแก่ผู้ป่วยโรคต่างค่ะ

สืบทอดกรรมวิธีมาจากชาวภูไทยโบราณ
จากรุ่นสู่รุ่นถึงยี่สิบปีแล้วนะ
ผู้ใหญ่บ้านคุณสมหวังบุตรสุริ

ประธานกลุ่มส่งเสริมการท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านกุฎว่า
เขาบอกว่าในกลุ่มนี้นะคะจะมีสมาชิกอยู่ประมาณแปดสิบเก้าคน
คนเก้าสิบแปดคนเกือบร้อยคนนะ
ทางกลุ่มใช้สมุนไพรที่หาได้จากชุมชนมาเป็นวัตถุดิบในเตาอบ
เตาอบสมุนไพรจะมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายที่หาได้ในชุมชนมาทำการรักษาและมันบำรุงร่างกายได้จริง
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เข้ามาใช้บริการจะเป็นแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งคลอดใหม่
ลักษณะคล้ายกันอยู่ไฟคุณนึกออกไหม
ลักษณะคล้ายกันอยู่ไฟนะคะ
คือบางคนก็จะเป็นอย่างนี้ผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุต้องการฟื้นฟูร่างกายต่าง
ต้องการบำรุงโลหิตบรรเทาอาการเจ็บช้ำในอะไรอย่างนี้

แล้วค่ะรวมไปถึงผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ

มันสามารถช่วยได้นะคุณ
มันสามารถบรรเทาได้อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากชาวบ้านเขานะคะ
และก็คือพอคุณเข้าไปอยู่ในนั้น
ก็ลักษณะว่ามันคล้ายกับคุณอบไอน้ำสมุนไพรใช่ไหม

ไก่เขาก็จะนำมาเป็นเหมือนกระโจมแล้วก็มีผ้าคุมอีกทีนึง
น้องใบตองครับต้องเข้าไปนานไหมเนี่ย
ประมาณห้านาทีเท่านั้นเองคุณชนะ
นาทีแล้วก็ออกมาสูดอากาศข้างนอกก่อน

ทำแบบนี้วนไปวนมาห้าครั้ง

ก็เขาบอกว่านะมันจะทำให้อาการอะไรต่างที่คุณเป็นกังวลอยู่ดีขึ้น

ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วย
เพราะว่ามันเป็นการรักษาด้วยวิธีภูมิปัญญาของชาวบ้าน
อย่างพวกพืชสมุนไพรต่าง
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจ
อยากจะมาทดลองใช้บริการกับกลุ่มสมุนไพรขันติธรรมนะคะ
ก็เดินทางมาได้หรือว่าประสานไปที่เบอร์ของผู้ใหญ่บ้านสมหวัง
กลุ่มนี้เขาเปิดให้บริการทุกวันนะคะ
แต่ว่ายกเว้นวันไหนห้ามโทรรู้ไหม
วันไหน วันพระ วันพระ ห้ามโทรห้ามไปเข้าวัดทำบุญสิคะ เข้าวัดทำบุญ
วันพระนะคะเขาปิดนะจ๊ะเนี่ยคือใช้เล้าไก่มาทำเป็นเหมือนกระโจม
ลักษณะเหมือนกันอยู่ไฟแหละถ้าคุณแม่คลอดน้องมา
ก็อาจจะคุ้นเคยกับการไปอยู่ไฟแบบนี้